เรื่องใหญ่ประเด็นทางด้านการเมืองนะคะ
คือในที่สุดและแล้วก็เป็นความจริง
ก่อนหน้านี้นักวิชาการอาจารย์สุรชาติบำรุงศุกร์
ก็เคยมีการวิจารณ์แล้วก็ตั้งข้อสังเกต
เรื่องของพรบกอรมนที่กลับมาปัดฝุ่นอีกครั้ง
ยุคบิ๊กบังคอมชตอนนั้นนะคะ
ก็เลยมีการตราพระราชบัญญัติกอรมน.
แล้วก็มีการตั้งเนี่ยกรมนตามภาคภาคเนี่ย

หลังจากที่พลเอกประยุทธ์ตอนนั้นเข้ามาใช่ไหมคะ
ปี ห้าเจ็ด เข้ามาปัดฝุ่นใหม่อีกรอบหนึ่ง

มันจะกลายเป็นซุปเปอร์กอรมน.

มีการใช้อำนาจตามพรบกรมนเลยค่ะ
สั่งให้ดำเนินคดีกับ

ใช่ค่ะจำนวนสิบสองคนด้วยกันนะคะ
จากเจ็ดพักที่ไปแจ้งความให้ดำเนินคดี
เพราะสืบเนื่องจากวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนที่ผ่านมานะคะ
มีการตั้งเวทีเสวนาขึ้นมา

พลวัตแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้
สู่นับหนึ่งรัฐธรรมนูลไทย

และวันนั้นเองมีการไลฟ์ด้วย

ทำให้เป็นลักษณะของการสื่อสารมวลชน
เป็นการกระจายเนื้อหาที่พูดคุยกันในวันนั้น
หนึ่งในคนที่ร่วมบนเวทีด้วยเป็นนักวิชาการ
มีการนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการแบ่งแยกดินแดนขึ้นมาเนี่ยนะคะ
แล้วทำให้ทางด้านของกอรมนมองว่า
มันทำไม่ได้นะเรื่องนี้ก็เลยมีการไปแจ้งความนะคะ
ซึ่งสิ่งที่แจ้งความบอกว่าเป็นการเป็นความผิดเข้าข่าย
การกระทำความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบหก ฐานยุยงปลุกปั่น
ให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมือง
ทีนี้เรื่องนี้ก็ต้องไปถามพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ที่ดูเรื่องความมั่นคงอยู่ตอนนี้
พลเอกประวิทย์เปิดเผยว่าตัวเองยังไม่เห็นเรื่องทั้งหมดนะ
แต่เชื่อว่าเรื่องมันจะไม่บานปลาย
กลายเป็นความขัดแย้งระหว่างรัฐบาลกับฝ่ายค้าน
ส่วนที่นักวิชาการในเวทีวันนั้น
มีการเสนอให้แก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราที่
หนึ่งเนื้อหาเป็นอย่างไรมาตราที่หนึ่งนะคะสั้นค่ะ
ประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียว

แต่ในวันนั้นนะคะมีนักวิชาการเสนอให้แก้ไขเรื่องนี้

เอาแล้วทำไมคนอื่นที่ร่วมเวทีเสวนาด้วย
ได้ฟังแบบนั้นได้ยินแบบนั้น
คิดไม่ได้เหรอว่ามันผิดตามมาตราที่หนึ่ง
ทำไมไม่มีการคัดค้านทำไมไม่มีการห้าม
ถือว่าเป็นการสมรู้ร่วมคิดหรือไม่
อันนี้ พลเอกประวิทย์บอกว่ายังไม่ทราบ
แต่ขอให้ไปถามนักกฎหมายดู
ฟังเสียงพลเอกประวิทย์ค่ะ
หมายเขาต้องเป็นคนดูอันไหนผิดไม่ผิดนะ

หรือเพราะเวทีนี้มีการเปิดประเด็น
เพราะอย่างนั้นก็เปิดก็ทางกรมภาคสี่

นะโอเค ตรงนี้ท่านมีการกำชับอะไรไหมคะในเรื่อง

โอเคว่าเป็นเรื่องกฎหมายแต่ว่ามันเป็นเรื่องการเมืองอาจจะเป็นความขัดแย้งการเมืองรอบใหม่หรือเป็นอะไรประมาณ

ที่ออกมาแสดงความคิดเห็นประเด็นที่เกิดขึ้น

สรุปใจความสำคัญคือ
และหมวดสองก็คือพระมหากษัตริย์
รวมถึงหมวดของสวหมวดเฉพาะการและองค์กรอิสระ
คือยืนยันนะคะว่าจะเดินหน้า
แก้ไขรัฐธรรมนูลทีนี้ท่านเองก็บอกนะคะ
ว่าคือการข่มขู่ด้วยการลุแก่อำนาจ
คิดว่าประเทศนี้มีพักพวกตัวเองเท่านั้นที่ถูกต้อง
ถ้าเกิดว่าไตรตรองแบบหยาบเนี่ยนะ
ก็ทำให้ทราบได้ว่าการใช้อำนาจเนี่ย
มันใช้อำนาจโดยไม่คำนึงถึงหลักเหตุและผล
หากข้อพิสูจน์เป็นไปด้วยความคือตามใบสั่ง

โดยเฉพาะนะคะยืนยันเลยว่ามีความหวัง
ถ้าเกิดว่าไปดูรัฐธรรมนูญฉบับนี้
มันเป็นกลายเป็นว่าคือเป็นการบริหารราชการแผ่นดิน
โดยการเอาอำนาจไปรวมไว้ที่ส่วนกลาง
ก็คือรัฐบาลมากกว่ากระจายอำนาจให้กับประชาชน
เพราะฉะนั้นยืนยันว่าจะเดินหน้าแก้รัฐธรรมนูล
เอาอำนาจเอาสิทธิเอาเสรีภาพกลับคืนมาให้กับประชาชนค่ะ
นอกจากนี้นะคะคุณวันมุธมัธนอมธาบอกด้วยว่า
แจ้งความแบบนี้แล้วถ้าพิสูจน์ได้ว่า
ฝ่ายค้านทั้งสิบสองคนที่ถูกแจ้งข้อหา
และหนึ่งในนั้นก็คือคุณวันมุธมัธนอมธาเนี่ย
ไม่มีความผิดบอกว่าเดี๋ยวจะฟ้องกลับด้วยนะคะ
และล่าสุดค่ะช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเจ็ดพักฝ่ายค้าน
เรียกประชุมด่วนที่พักเพื่อไทยค่ะเป็นการหารือจากกรณีดังกล่าว
นะคะคุณชูศักดิ์สิรินินรองหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยยืนยันว่าเรื่องนี้
ต้องดูที่เจตนาด้วยว่าเข้าข่ายองค์ประกอบความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบหก หรือไม่
ส่วนตัวคุณชูศักดิ์เชื่อว่าเป็นการกระทำที่มุ่งหวังเรื่องของการเมือง
ข้อสำคัญคือเรื่องดังกล่าวเป็นเพียงความเห็นของนักวิชาการในเวทีเสวนาวันนั้น
ไม่ได้มี ความประสงค์ที่จะยุยงปลุกปั่นปลุกปั่นแต่อย่างใด
ทั้งนี้เห็นว่าการดำเนินการในข้อหาดังกล่าวเป็นการปิดปากประชาชนและหวังผลทางการเมือง
อย่างไม่มีข้อสงสัยและยืนยันว่าประเด็นการฟ้องดำเนินคดีนั้น
เป็นเครื่องมือของรัฐบาลและฝ่ายความมั่นคงที่กระทำต่อพรรคฝ่ายค้านค่ะ
คุณผู้ชมทีนี้อีกหนึ่งคนนะคะก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กรณีกอรมน.
มาใช้อำนาจตามกฎหมายเนี่ยนะคะก็คืออาจารย์ปียบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่
อาจารย์ปิยบุตรเชื่อว่ากอรมนจริงๆแล้วคือร่างแฝงคือร่างทรงของคสช.นั่นเอง
เพราะใช้วิธีการแบบเดิมในการแจ้งข้อกล่าวหาเดิมเลย
โดยย้ำว่าเจ็ดพรรคฝ่ายค้านยังคงยืนยันที่จะเดินหน้า
รณรงค์ให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูลต่อไป
แม้ว่าจะยากแม้ว่าจะเหมือนเข็นครกขึ้นภูเขา
แต่พรรคฝ่ายค้านก็จะทำโดยยืนยันว่าจะไม่แตะต้อง
หมวดที่หนึ่งและหมวดที่สอง

ในฐานะประธานกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรม

จะเรียกพลตรีบุรินมาชี้แจง
ข้อเท็จจริงว่าเหตุใดจึงแจ้งความ

เป็นเรื่องใหม่ที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ด้วย
วันนี้นะมีการติดแฮชแท็กเรื่องนี้กันเยอะเลย
แล้วก็เป็นประเด็นสำคัญมากเกี่ยวกับเรื่องของการเมือง